ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่นำความปราบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
มาให้กับนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์อย่างอ้ำพัชราภา
ในเรื่องของพระอัจฉริยภาพของพระองค์หญิงของเรา
ในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็เรื่องแฟชั่นต่าง
ล่าสุดค่ะพระองค์หญิงได้ทรงวัดตัวแล้วก็ออกแบบเสื้อผ้าให้กับคุณอ้ำพัชราภาด้วยค่ะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ทรงแสดงพระอัจฉริยภาพทางด้านดีไซเนอร์
วัดตัวเพื่อออกแบบชุดให้กับนางเอกชื่อดังอ้ำพัชราภา
นับเป็นความปราบปลื้มใจแก่นางเอกสาวอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
โดยในอินสตราแกรมแบรนด์สิริวัณวรีช็อป
ได้โพสต์ภาพพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ขณะที่ทรงวัดตัวและลองชุดให้กับนักแสดงสาวอ้ำพัชราภาค่ะ
พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า
แล้วก็เมนชั่นไปถึงอ้ำพัชราภาด้วยค่ะ
มีความหมายว่าให้รอติดตามกันด้วยนะคะ
ซึ่งการมาฟิตติ้งแบบชุดในครั้งนี้ค่ะ
พระองค์หญิงก็ทรงร่วมงานกับอ้ำพัชราภา
พระองค์เองอย่างไม่ถือพระองค์ค่ะ

ไม่กี่วันก็มีการเผยแพร่ภาพของอ้ำพัชราภา
ในขณะที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์หญิง
ผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวของนักแสดงสาวด้วย
ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าโปรเจกต์นี้
จะเกี่ยวกับอะไรและจะงดงามเพียงใดค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามในเรื่องของแฟชั่น
ของแบรนด์สิริวัณวรีกันแบบอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่ามีชื่อเสียงไม่เพียงแค่ในประเทศไทย
ระดับต่างชาติก็ให้การยอมรับถึง
พระปีชาสามารถของพระองค์หญิงด้วยค่ะ ใช่แล้ว